ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นราธิวาสนะครับ

คนร้ายใช้อาวุธสงครามและระเบิด
ยิงแล้วก็คว่างใส่ที่สถานีตำรวจน้ำตากใบ

คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันไว้ได้ด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุประทึกและเป็นเหตุใหญ่
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนนี้นะครับ
โดยคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนสงคราม
และระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอม
ยิงแล้วก็คว่างใส่สถานีตำรวจน้ำตากใบ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบนะครับ
ทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงปะทะกันเป็นละลอกละลอก
ทำให้บริเวณที่ตั้งของสถานีตำรวจน้ำตากใบ

แล้วก็มีภาพที่เพลิงกำลังลุกโหมกระหน่ำนะครับ
ซึ่งในระหว่างการเปิดฉากยิงปะทะกันของทั้งสองฝ่าย
ทำให้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในระแวกใกล้เคียง
ต่างพากันตกใจแล้วก็หาที่กำบังกันอย่างชุลมุนนะครับ

พบว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนาย
นายแรกก็คือพลฐานสุไลมารยูโซะอายุ ยี่สิบสาม ปี
บาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดที่ขาขวาเหนือตาตุ่ม
เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนโอภาษแสนสมอายุ สามสิบสาม ปี

ขาซ้ายโดนสะเก็ดระเบิดเนื้อฉีกขาด
ขาขวาโดนสะเก็ดระเบิดเล็กน้อย
แล้วก็อีกรายหนึ่งคือเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
รักษาดินแดนเอกวัตรเกรดด้วงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นายนี้โดนสะเก็ดระเบิดระหว่างชายโครงกับเอว

ลำตัวก็โดนสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยนะครับ

กำลังปฏิบัติหน้าที่บริเวณด่านจุดตรวจ

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลตากใบ

ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
พลตำรวจตรีแวสาแมสาและ
แล้วก็พลตรีเฉลิมพรขำเขียว
ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่สถานีตำรวจน้ำตากใบนะครับ
เพราะว่ามีรถเก๋งของเจ้าหน้าที่ถูกเพลิงไหม้
และถูกกระสุนปืนได้รับความเสียหายสามคัน
รถกระบะของราชการเสียหายหนึ่งคัน
แล้วก็มีร่องรอยของระเบิดแสวงเครื่อง

พบระเบิดไป๊บอมที่ยังไม่ทำงานตกอยู่อีกสองลูก

จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายกว่าสิบคน
แฝงตัวเข้ามาข้างกำแพงสถานีตำรวจน้ำตากใบ
แล้วก็ยิงถล่มใส่สถานีตำรวจน้ำ

ยิงถล่มใส่ด่านสุรกากรตากใบ
รั้วกำแพงกระจกหน้าต่างพลุนแตกเสียหายฮะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่สามนะครับ
คนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าบริมถนนสายฮูมอลานัสตะปอยะ
ที่หมู่หกตำบลเจ๊เหทำให้เสาไฟฟ้านั้นหักโค้นหกต้นนะครับ
ส่วนจุดที่สี่คนร้ายรอบนำระเบิดแสวงเครื่อง

อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อหมู่สี่ที่ตำบลเจ๊เห
เจ้าหน้าที่ระบุว่าทั้งสี่เหตุการณ์ทั้งสี่จุดนี้นะครับ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิดจากการสร้างสถานการณ์
ของกลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือว่าเป็นการตอบโต้ของกลุ่มใด
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่
แล้วก็สร้างความมั่นใจในความปลอดภัย
ให้แก่ประชาชนเร็วที่สุดแล้วนะครับ